เมื่อวันสองวันที่แล้วนะคะในโลกออนไลน์ค่ะ
มีการแชร์คลิปนะคะเด็กแว้นถามว่าเอาแล้วมันแปลกตรงไหน
ดูกันบ่อยแล้วเด็กแว้นเขาประลองความเร็ว
มันแปลกตรงที่เขาไปประลองความเร็วที่ถนนหน้าพระราน

ใช้คำนี้ช่างกล้าเพราะว่าถนนเส้นนั้นอยู่ติดกับรั้วของวัดพระแก้วแบบนี้

แล้วค่ำคืนที่กล้าไปโชว์ฝีมืออย่างนี้เนี่ยนะคะเป็นวันสำคัญด้วยนะ
ค่ะก็มีประชาชนเดินทางไปดูไฟที่เขาจัดไว้ประดับตกแต่งอย่างสวยงามเนี่ยนะคะ
ช่วงคืนวันถึงสองวันที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะคะ
และมีคนถ่ายคลิปคือคนที่เขาดูเห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็มาแชร์ในโลกออนไลน์
มีคนเข้าไปดูไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งตำรวจสนชนะสงครามค่ะไปจับกลุ่ม
หนึ่งในคนที่ขี่รถประลองความเร็วคืนนั้น
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินคือสองคันในคลิปมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะ
ไปจับกลุ่มเยาวชนที่ขี่รถสีน้ำเงินได้แล้วนะคะ
ปีเท่านั้นเองค่ะไม่ได้จับช่วงที่เกิดเหตุนะ
ไปจับถึงที่บ้านเลยบ้านอยู่แถวมีนบุรี
คันเมื่อสักครู่นี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
พลตำรวจตรีดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เห็นคลิปแล้วไปตามจับกลุ่มได้เลยนะคะหนึ่งคน
พอไปจับกลุ่มรับสารภาพว่าทำไปด้วยความคึกขนองครับ
วันเกิดเหตุเดินทางไปกับเพื่อนไปจากแถวบ้านนี่แหละ
มีนบุรีจะไปดูไฟเขาประดับไว้สวยงามที่ถนนราชดำเนิน
พอไปถึงไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มอื่น
ซึ่งอยู่ในจุดที่เขาประลองความเร็ว
ท้าทายกันรถใครดีกว่าใครเจ๋งกว่า
ก็เลยท้าทายกันมาประลองความเร็ว
และตัวเองในวันที่ประลองความเร็วเนี่ยไปขอยืมรถจักรยานยนต์เพื่อนด้วย
แล้วก็มีคนถ่ายไว้ปรากฏในโลกออนไลน์
ขณะที่ตอนนี้นะคะคนที่ประลองความเร็วกับเขา
ตำรวจตรวจสอบอยู่นะคะว่าเป็นใคร
พลตำรวจตรีดำรงศักดิ์ชี้แจงเพิ่มเติมนะ
บอกว่าจุดนี้ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีการร้องเรียนเรื่อง
ที่เด็กแว้นมาแข่งรถกันมาก่อน
ถ้าถ้านะถ้าติดต่อขอเข้ามอบตัว
ตำรวจยินดีจะบรรเทาโทษให้นะคะ
สำหรับคดีเด็กแว้นเมื่อสองปีที่ผ่านมา
มีการบอกไปแล้วนะว่าถ้า ครอบครัว
ผู้ปกครองปล่อยให้เยาวชนออกมาแข่งกันแบบนี้
โดนโทษด้วยและคดีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ
คุณพ่อของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน
ตำรวจเรียกตัวมาพูดคุยทำทันบนแล้ว
ทันบนคือถ้าบุตรหลานกระทำความผิดซ้ำอีก
จะมีความผิดฐานสนับสนุนจำคุกสามเดือน
ปรับ สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ย
คุณพ่อเดือดร้อนไปด้วยนะคุณพ่อสวมเสื้อสีขาวเนี่ยนะคะ
ส่วนเจ้าของรถที่ผู้ต้องหาเขายืมมาขี่ประลอง
เจ้าของจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาสนับสนุนการแข่งรถด้วย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม

บอกว่าจะมีการตรวจสอบด้วยว่าปล่อยประละเลยหรือไม่
หากพบว่าไม่ได้มีความบกพร่องก็จะไม่มีการย้าย
ก็จะต้องพิจารณาตามความเหมาะสมอีกครั้ง
ส่วนร้านขายอุปกรณ์แต่งรถเนี่ย
กองเชียร์ด้วยถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
เพราะถือว่าเข้าข่ายกระทำความผิด
ส่วนคุณพ่อนะคะหลังจากที่มาพูดคุยกับตำรวจแล้วนั่นนะคะ
คุณพ่อบอกว่าไม่อยากให้ใครมาก่อเหตุเหมือนลูกตัวเองอีก

นี้มันยกน้อยยกเล็กเขาเอา
ตามกฎหมายเลย แล้วอยากจะบอกผู้ปกครองคนอื่นๆยังไงบ้างถ้าถ้าตัวเองต้องเดือดร้อนอย่างเงี้ยเราจะไปสั่งสอน
อย่าให้ทำแบบลูกผมนะครับ

ประวัติของเยาวชนอายุ สิบหก ปีที่ไปแว้นกันหน่อยนะครับ
พบว่า เคยเป็นผู้ต้องหาด้วยนะต้องโทษฐานครอบครองยาเสพติด
แต่ว่าไม่เคยถูกจับกลุ่มเรื่องขี่รถจักรยานยนต์ประลองความเร็วเนี่ยนะ
โดยเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาแข่งรถโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ขับรถในลักษณะผิดวิสัยขับรถโดยประมาทหวัดเสียว
และขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวส่งสารเยาวชนตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เยาวชนคนไหนที่คิดจะทำดูหน่อย
เพราะว่าไม่ใช่คุณเท่านั้นที่จะต้องโทษนะ